คุณผู้ชมคะเวลาคุณผู้ชมต้องเดินทางขึ้นรถไฟขึ้นเครื่องบินที่มันต้องโหลดของโหลดของอะไรอย่างนี้
คุณแพ็คสิ่งของเหล่านั้นอย่างไรคะ
ก็แพ็คให้ดีที่สุดถ้าเป็นของที่แตกได้เราก็ต้องมีบับเบิ้ล
เออหรือเอาพลาสติกไปห่อใช่ไหม

อ่าคุณดูอันนี้แล้วคุณตอบดิฉันมาว่ามันควรไหมคะ

นี่คืออะไรคะคุณ คุณลองเดาซิมันคืออะไร
โอ้โหเห็นแรกศพแน่
มาทั้งหัวส่วนอกนี่ก็ใช่มือนี่ คือแนบลำตัวอยู่เอาส่วนท่อนขาก็เราค่อยๆเลื่อนออกมา อ่า
คำถามคือใคร ใครน่ะ

คือสิ่งของเนี้ยถูกห่อเขาบอกขออนุญาตอ่านตามนะดิฉันชอบ
กำลังผ่านเครื่องสแกนที่สนามบินเพื่อโหลดใต้ท้องเครื่องบิน

หุ่นรูปร่างคล้ายคน

ถุงกอล์ฟเนี่ย
คือเขาบอกว่าถ้าใครจะไปนครศรีธรรมราช
เพื่อไหว้ตาไข่เด็กวัดเจดีและบูชากลับมาด้วยความศรัทธาแนะนำให้ห่อให้มิดชิด
แต่ขอร้องอย่าห่อมาแบบถุงก๊อฟอันนี้

วิ่งกระเจิงจากเครื่องสแกนหมดเลย

เขาเขียนเผื่อถ้าสมมุติว่าใครไปบูชาไข่มาแล้วเนี่ยนะคะ

ไอ้ไข่แล้วอยากจะเอากลับมาที่บ้าน
ถ้าห่อแล้วน่าจะออกมาลักษณะเหมือนอันนี้แหละ

ให้ลองเช็คกับทางสายการบินด้วยนะ
ไปตรวจสอบกับสายการบินที่จะเดินทางก่อน

ถ้าเอาจริงปกติเนี่ยเขาจะมีช่องสำหรับ

อย่างถุงกอล์ฟปกติที่ฉันเคยโหลด ค่ะ

ไม่ได้แบบไม่มัดตาสังแบบนี้

ตัวเล็กตัวใหญ่อะไรก็อย่าทำแบบนี้ สงสาร มันน่ากลัว